ท่านผู้ชมครับมีอุทาหรณ์สำหรับ ทุกๆคนนะฮะมีคุณพ่อคนหนึ่งได้โพสต์เรื่องราวของ ลูกตัวเล็กๆเอาไว้นะฮะเพราะว่าคุณพ่อเนี่ย
อุ้มลูก กะว่าจะโยนเล่นกะจะอุ้มชูเล่น โดนพัดลมเพดานฮะนี่ฮะพัดลมเพดานแบบนี้

ที่ทำงงที่ทำงานบางที่เขายังใช้อย่างนี้อยู่ จริง

ที่ไม่ได้มีฝาครอบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอ้โหมันหมุนติ้ว

เขาโพสต์เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเขาแล้วก็ลูกเนี่ย
คิดรวมพลคนเห่อลูกเป็นเพจ เฟซบุ๊กนะครับ ดูเห็นไหมลูกตัวเล็กนิดเดียว ที่ศีรษะของลูกเนี่ยมีรอยพัดลมเพดาน บาดเข้าไปเนี่ย นี่ครับ
บอกว่าขอฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับบ้านใครหรือห้องใครที่มีพัดลมเพดาน
เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผมเองเลยเมื่อวานนี้ผมพาแฟนกับลูกไปหายาย
ไปถึงก็ส่งแฟนกับลูกให้เข้าไปก่อนเพราะว่าตัวเองต้องไปจอดรถ
จอดรถเสร็จเดินตามเข้าไปแล้วเป็นอย่างนี้ฮะคุณพ่อท่านนี้บอกว่า
พอเปิดประตูห้องลูกก็วิ่งมาหาเพื่อที่จะให้อุ้มตามภาษาเด็กนะครับ
ก็เห็นว่ามีพัดลมเพดานอยู่แล้วแหละที่ห้องของยายเนี่ยก็ถอยหลังไปสองสามเก้า
คิดว่าพ้นแล้วแล้วก็อุ้มลูกขึ้นมายืดแขนตามภาษาพ่ออุ้มลูกตัวเล็ก

ใบพัดเนี่ยมันพัดฟึบเข้ามา โดนหัวลูกฮะแต่โชคดีที่เขาก็
ตอนนั้นลูกร้องดิ้นเลยฮะ

จริงแล้วเด็กแบบยังเล็กอะ
หัวเด็กอะเนี่ยเขาเรียกกระหม่อมยังบางอะใช่ไหม
โดนเข้าไปเนี่ยครับต้องรีบพาไปหาหมอ
หมอบอกว่าลักษณะเป็นแบบแผลเปิด

จากนั้นก็เลยโพสต์เรื่องนี้
ว่าอย่าประมาทนะฮะฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคน
คุณพ่อคนนี้ยังบอกว่ายังคิดอยู่ในใจว่า

ถ้าไม่ได้อุ้มชูขึ้นมาแล้วปุ๊บแล้วดึงลงมาแล้วโยนปุ๊บขึ้นไปเนี่ย